แต่ว่าที่ต้องรอกันอีกนิดนึงนั่นก็คือ
ผลฟุตบอลโลกที่คุณผู้ชมทางบ้านส่งมา
ร่วมสนุกกับทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยกัน

ถึงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลยค่ะ

ปีนี้แบบลุ้นยากมากจริงคือไม่รู้ว่าทีมไหนจะมาปีนี้แบบ
พันพันขวดมาก คิดว่าถ้าสมมติเราได้ สิบ ล้านเนี่ยค่ะ เราจะเอาไปทำอะไร

ก็ตอนนี้ก็มีหลายอย่างที่แบกภาระอยู่เหมือนกัน
เป็นนุ่มแบบจิตใจดีมากนะคะ
คือหนุ่มฤทธิ์เนี่ยเขาเผยเรื่องราวสุดอึ้งที่ตัวเองเจอจากแฟนคลับอีกด้วยก็คือ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ฟิสเน็ตถอดถุงเท้าทิ้งไว้

ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครขโมยไปนะคะ

ก็บอกว่ามันไม่ได้ขโมยหรอก

ใช่คือแบบเหมือนแบบมันมีคนที่แบบเป็นคนที่มีความสุขกับการดมถุงเท้า

เอาไปดมหรือเอาไปทำอะไรมันมีความสุขตรงไหน
เออมันมีแบบนี้ด้วยนะ
เอาล่ะจริงแล้วหนุ่มฤทธิ์เนี่ยเขาก็มีแพลน
การบริจาคเงินด้วยนะคะเข้ากับโครงการของหมอเจี๊ยบล้านละนาด้วย
ช่วยเหลือเด็กในถิ่นธุรกันดาลนะ
นะคะแหมน่าชื่นชมด้วยนะคุณผู้ชมอยากรู้จังเลย